ที่เกริ่นไว้กับคุณผู้ชมบัตรประชาชนของเราเนี่ยแหละค่ะ
อย่าให้ใครไปง่ายนะคะเพราะว่า
จากบัตรประชาชนใบเดียวที่มีคนมาขอยืม
บอกว่าจะขอเอาไปประกันตัวลูกชายหน่อย
ทำให้ผู้ชายคนนี้ค่ะติดคุกฟรีถึงแปดสิบวัน
โดยที่เขาไม่ได้ทำความผิดอะไรเลยค่ะ
เนี่ยค่ะนายอนุชาสิริพินนะคะเป็นช่างแอร์
เป็นตอนที่ถูกปล่อยตัวจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
หลังจากสารอาญามีคำสั่งปล่อยตัวเพราะว่า
เป็นการออกหมายจับผิดตัวค่ะ
และนาทีที่ได้รับอิสรภาพก็กราบเท้าพ่อแม่ก่อนเลย
เมื่อกี้จะเห็นแม่บอกว่าหมดทุกข์หมดโศก
มันทุกโศกเป็นสองเท่านะคะ
ติดคุกทั้งที่ตัวเองไม่ได้ทำความผิดอะไรเลยนะคะ
ทั้งดีใจทั้งโล่งใจแต่ดิฉันเชื่อว่า
คงจะมีความคับแค้นใจอยู่ในนั้นด้วยนะคะ
คดีนี้ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยนะคะ
สิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามค่ะ
นายภูวดลซึ่งเป็นเพื่อนของนายอนุชา
เพื่อนของเขาเนี่ยนะคะขับรถไม่ติดทะเบียน

พอตรวจปุ๊บปรากฏว่าพบสารเสพติดในปัสสาวะ
ก็โดนข้อหาเสพยาขณะขับรถ
คือเพื่อนเขานะคะชื่อว่านายภูวดล
แต่นายภูวดลเนี่ยอ้างชื่อนามสกุลของนายอนุชา
ตอนที่ตำรวจบันทึกการจับกลุ่มก็อ้างชื่อในอนุชา
ตำรวจนำตัวไปฝากขังแม่ของนายภูวดล
ก็มาขอยืมบัตรประชาชนนายอนุชา
บอกว่าจะขอไปประกันตัวลูกชาย

เพราะฉะนั้นทั้งตอนที่จับกลุ่มบันทึกการจับกลุ่ม
ทั้งตอนประกันตัวใช้ชื่อของนายอนุชาหมดเลย
จนกระทั่ง สิบสาม มิถุนายนตำรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง
มาจับในอนุชาที่ร้านแอร์นะคะ
หลังจากสารออกหมายจับฐานฝ่าฝืนคำสั่ง

ตำรวจก็ตามจับเพราะว่ามีบัตรประชาชนอยู่

ก็งงสิคะแต่ว่าก็ยอมให้คุมตัวเข้าเรือนจำ
เพราะคิดว่าเดี๋ยวประกันตัวสู้คดีได้
ยื่นประกันไปเจ็ดครั้งติดคุกรวมไปแปดสิบวัน

ก็เลยร้องไปที่สายใหม่ต้องรอดค่ะ
ใจ ที่ได้กระบวนการยุติธรรมได้ลูกกลับคืนมาอยู่อ้อมกอด พ่ออยากจะฝากอะไรไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ ก็ ขอให้เขารอบคอบมากกว่านี้เพื่อจะได้
ไม่ต้องเอาคนบริสุทธิ์ไปเข้าเรือนจำ
แปดสิบวันที่รอคอยมันทรมานเหลือเกิน
ความทุกข์แล้วก็ความท้อนะคะนายอนุชาที่เป็นแพ้ในคดีนี้เนี่ย
บอกว่าโอ้โหตอนอยู่ในเรือนจำกังวลมากเลย
คิดว่ายอมรับสารภาพกับตำรวจไปเลยดีไหม
ครอบครัวจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนหาเงินมาประกันตัว

ก็เห็นทุกครั้งก็ร้องไห้ทุกครั้งสงสารพ่อแม่
แต่วันนี้ก็ได้ออกมาในที่สุดนะคะ
นายเอกพบผู้ตั้งสายใหม่ต้องรอดเนี่ยบอกว่า
นายอนุชาถูกนายภูวดลอ้างชื่อตั้งแต่ตอนถูกจับกลุ่ม
ในศาลก็ยังถูกใช้บัตรประชาชนไปใช้อ้างตัว
เพื่อยื่นเรื่องประกันตัวจำนวนสองหมื่นบาท
เพราะฉะนั้นชื่อของนายอนุชาเนี่ยอยู่ในระบบ
ในขั้นตอนกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดเลย
นายภูวดลพอประกันตัวมาได้หนีประกันศาล
ก็เลยออกหมายจับกับคนที่มีชื่ออยู่ในระบบ

และล่าสุดนะคุณผู้ชมนายภูวดลเนี่ยคือต้องบอกว่าแสบจริงๆอะ
เขาไปตรวจพบว่าในภูวดลทำศัลยกรรมใบหน้า
เพื่อหนีคดีด้วย ขนาดนั้นเลย ขนาดนั้นเลย โอ้โห
เอาบัตรประชาชนเพื่อนเอาชื่อเพื่อนมาให้ตำรวจ

ตำรวจเนี่ยแต่เขายังมีสามารถตามตัวได้นะ

จะสามารถติดตามตัวนายภูวดลมาชดใช้ความผิดได้นะคะ
ส่วนกรณีที่ผู้เสียหายต้องติดคุกฟรี แปดสิบ วัน
เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมีการประสานกระบวนการยุติธรรมนะคะ
เพื่อหารือในการเยียวยาต่อไปค่ะ ครับ